คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวของความเป็นสาวเนื้อหอม

คนโสดที่ไม่ใช่แจ๊กกะลินเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวยังไม่มีใครพูดถึงชื่อแจ๊กกะลีนเลยสัก

เข้าข่าวนิดนึงคุณผู้ชมค่ะด้วยความที่เธอโสดแล้วก็เนื้อหอมค่ะนะคะ
ขณะที่บอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ

เรื่องราวมันมีข่าวบอกว่ามาให้ลุ้นอีกแล้ว
หรือเปล่า อะไรนะโบเมลดาเนี่ยข่าวใหม่เนี่ยนะก็
แบบว่าเออมีคนแต่งเพลงให้
แล้วข่าวต่อมาเนี่ยรีเทิร์นเหรอ?
ไม่อย่างนี้คือค่ะคุณผู้ชมต้นเรื่องมาจากภาพที่เห็นหน้าจอนี้แหละ

ทั้งคุณมิคทองระยะแล้วก็โบเมลดา
ท้องฟ้านะคะในเวลาไล่เยี่ยกันค่ะ

จริงไม่มีอันนั้นไม่เกี่ยวนะคะ
บรรยากาศมันละไม้คล้ายคลึงกันว่าอาจจะเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้กันซะด้วยนะคะ
แล้วในลูกเพจของเจ๊มอยเนี่ยค่ะ
ก็ยังออกมาเชียร์กันเต็มเหนียวเลยนะคะว่า
ติดตามทั้งคู่นะคะอยากให้ลุ้นกลับมารีเทิร์น

แต่เท็จจริงเป็นอย่างไรค่ะดิฉันก็สกรีนมาให้แล้วนะคะ

ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับชาวเน็ตเลยค่ะ

พี่มิ๊กเนี่ยลงภาพท้องฟ้าเหมือนกัน

เพราะว่าน้องโมบอกว่าท้องฟ้าที่เธอโพสต์ลงเนี่ยค่ะ

นี่น้องเขาเขียนคำไว้ด้วยนี่

แต่ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสลมพัดหวนนะคะ
แต่หัวใจกองเชียร์ก็ถามไม่หยุดนะคะว่า

เพราะว่าใครหลายคนก็อยากให้กลับมาคบกันค่ะ
ล่าสุดนะคุณผู้ชมเขาลงแคปชั่นอย่างที่
บอกไปมาจุ๊บหน่อยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมข้อความนี้ค่ะมาจุ๊บหน่อยนั่นน่ะสิค่ะ
อะไรนะฟังดีนี่คือเหมือนคนโยง

แล้วคนที่เขายังเชียร์อยู่ก็ฟินเลยค่ะ

เอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมให้หายเคลียร์ไปเลยค่ะ
ดิฉันทำหน้าที่สกรีนมาให้แล้วค่ะ

ซึ่งคุณโบก็เปลี่ยนไลน์นะคะจากเป็นตัวภาษาไทย
แล้วก็กลายเป็นรูปโบอยู่ตอนนี้

โบกับบิ๊กจะ return ไหม อะเธอฉันให้เธอดูนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าแม่ เออ ไหนดูขอดูขอดูหน่อย

เอาเป็นว่าสรุปนะคุณผู้ชมข้อความมันยาวนิดนึงนะคะ
ประมาณแบบห้าหกท่อนนะคะ
ปิดจ๊อปนี้ไปเลยนะคะแต่ว่า

ไม่ได้มันค่อนข้างอืม

แต่เอาจริงพวกเราก็รักทั้งคู่นะ

ยอมแบบเป็นหมาเลยยอมหอนให้เลยเออเขากลับมารีเทิร์น